บึ้มบึ้มบึ้มว่างไหมจ๊ะน้องสาวถ้าอยากไปเช็คดวงกับพี่
ก็กระโดดขึ้นรถมาเลยถามดวงรู้ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
วันนี้หลีซิ่งเตรียมพร้อมออกเดินทางไปกับห้าราศีที่จะชีพจรลงเท้า
หมายถึงไม่มีบ้านอยู่ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะอิอิแซวนะแซว
ไปดูที่ราศีแรกกันดีกว่าอันดับห้าราศีมังกรพี่มังกรช่วงนี้ร้อนแรงไม่เบา
หมายถึงหัวร้อนนะเพราะช่วงนี้ชาวราศีมังกรเจอแรงกดดันเกิดความเครียด
จิตใจมันก็เลยรู้สึกตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยากออกไปคลายเครียดนอกบ้าน
เปลี่ยนบรรยากาศซึ่งพอเที่ยวเสร็จก็จะทำให้หัวเย็นขึ้นได้แน่
เอ้าบินไปสู่ความเวิร์มวางเลยค่ะพี่มังกรอันดับสี่ราศีมีน
พี่มีนช่วงนี้ก็ร้อนแรงพอกันแต่เป็นเรื่องการขอความช่วยเหลือ
คือมีคนมาจ้างวานให้ไปทำนู่นทำนี่ตามที่ต่างแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเช่น
ให้ไปถ่ายรูปหมีแพนด้าที่ประเทศจีน หรือให้ไปจับปลาปิรันย่าในแม่น้ำอเมซอน
ชาวมีนเลยได้รับอานิสงส์ชีพจรลงเท้าเดินทางรัว
อันดับสามราศีเมทุนพี่เมทุนมีเกณฑ์ว่าจะต้องเดินทาง
เพื่อเติมเต็มส่วนที่หายไปในชีวิตซึ่งนั่นอาจจะเป็นเงินหรืองาน
เพราะช่วงนี้พี่เมทุนที่ทำงานเป็นลูกจ้างกระเป๋าตังค์จะแห้งหน่อย
บวกกับความรักที่ช่วงนี้หลิดอกเลยว่าน้ำตาตก
ทำให้พี่เมถุนต้องวิ่ง วิ่ง วิ่ง เดินทางไปที่ต่างๆเพื่อหาสิ่งดีๆในชีวิต
ยังไงก็สู้นะจ๊ะพี่เมทุนอันดับสองราศีเมษ
ช่วงนี้ชาวเนธชีวิตรุ่งพุ่งแรงมากมากมีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่ง
ไปอยู่ที่สูงสูงหรือได้เดินทางไปทำงานที่ไกลถึงต่างประเทศ
แต่มีเกมชีพจรลงเท้าจากการใช้เงินก้อนโตเช่นซ่อมแซมบ้านแล้วต้องไปอยู่บ้านคนอื่น
หรือต่อเติมออฟฟิศแล้วต้องไปทำงานที่อื่นก่อนแต่ยังไงผลก็ออกมาดีแน่นอน
หลีรับประกันค่าอันดับหนึ่งราศีกรกฎขอบอกเลยว่าชีวิตรุ่งพุ่งแรงแรง
มีเกณฑ์จะชีพจรลงเท้าแบบเซอร์ไพรส์ได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆในชีวิตแบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อน
ประมาณว่านอนนอนอยู่บ้านดีๆก็จะมีชายลึกลับมาบอกว่าคุณเป็นพ่อมดแล้วก็ต้องหนีออกจากบ้านไปโรงเรียนเวทมนต์
นั่นมันแฮรี่พอตเตอร์เอาเป็นว่าช่วงนี้พี่กรกฎได้เดินทางแบบเปิดโลกแน่นอน
คอนเฟิร์มค่ะเอ้ามาค่ะรายชื่อบรรดานักเดินทางทั้งห้าราศีที่มีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า
แชร์บอกเพื่อนแล้วเก็บกระเป๋า ว่าเราจะหายไปแล้วกลับมาใหม่แบบสดใสกว่าเดิม
เออเกือบลืม ใครเหมาเหมาไม่มีเพื่อนไป ขอแนะนำให้เอาหลิไปด้วยเลย อิอิขอเกาะหลังไปด้วยละกันนะ
สำหรับวันนี้ลีลาไปก่อน สวัสดีมีชัย I love you.